อาการหึงโหดจุดจบคือความตาย
อ่าคดีที่เกิดขึ้นที่สงขลานะคะลักษณะคล้ายๆกันเลยนะคะ
รักต้องฆ่า รักขมแล้วต้องทำร้ายกันเนี่ยนะคะ
มีอาสาสมัครเป็นผู้ชายท่านหนึ่งใช้ปืนอากาศเป็นปืนประจำกาย
บุกไปยิงคนที่กำลังคุยกันกำลังคบหากันจนเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจคาดว่าจะเกิดจากความหึงหวง
เพราะว่าช่วงหลังฝ่ายหญิงเริ่มตีตัวออกห่าง
เพราะไปรู้ว่าฝ่ายชายมีครอบครัวแล้วเอ้ามีครอบครัวแล้ว
เขาก็อยากจะตีตัวออกห่างสิคะแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องจบลง

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่เก้า
ตำบลคลองเปียอำเภอจนะจังหวัดสงขลานะคะ
ตำรวจภูทรควรมีดได้รับแจ้งเหตุยิงกันที่บ้านหลังนี้ค่ะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุไปเจอผู้บาดเจ็บ
ชื่อว่านางสาวจิระพันธ์แก้วชนิดอายุ สามสิบสาม ปี
ถูกยิงด้วยปืนอากาศหนึ่งนัดที่ท้องได้รับบาดเจ็บสาหัส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี่เองค่ะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจพร้อมชุดพิสูจน์หลักฐาน

ไปเจอปลอกกระสุนปืนอากาศสี่ปลอกตกอยู่ข้างบ้าน

โดยก่อนเกิดเหตุผู้ตายนั่งทำงานอยู่ที่บริเวณโต๊ะ
ซึ่งมีคอมพิวเตอร์อยู่ภายในบ้านของตัวเอง
ส่วนคนร้ายยิงผ่านช่องกระจกหน้าต่าง
เพราะว่าหน้าต่างมันได้รับความเสียหายมันแตก
และเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นต่อหน้าลูกสาวของฝ่ายหญิงนะคะ
ลูกสาวของฝ่ายหญิงอายุประมาณ แปดถึงเก้า ขวบ

เห็นคุณแม่ถูกยิงต่อหน้าต่อตานะคะ
ซึ่งตอนนี้ลูกสาวไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่ามือปืน

ชื่อว่าอาสาสมัครอภิเชษแก้วนวลอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
อาสาสมัครรักษาดินแดนในอำเภอจะนะ

เป็นนักดนตรีที่เล่นกีต้าประจำวงใต้ใดด้วย
ซึ่งเป็นวงดนตรีของอาสาสมัครในอำเภอจนะ

คือก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเขาคบหาเป็นแฟนกัน
หลังจากก่อเหตุแล้วเขาก็รีบหลบหนีไป
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัว

ติดต่ออาสาสมัครรายนี้ขอเข้ามอบตัว
ซึ่งล่าสุดนะคะก็ได้มีการติดต่อเข้ามาแล้ว

แต่ว่ายังไม่ได้กำหนดช่วงวันและเวลาค่ะ
ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่คาดว่าจะเกิดจากความหึงหวงและโกรธ

พยายามตีตัวออกห่างไม่พูดไม่คุย

เพราะฝ่ายหญิงไปทราบว่าอาสาสมัครอภิเชษมีครอบครัวอยู่แล้ว
และก่อนหน้านี้เคยมายิงปืนข่มขู่ที่หน้าบ้านของผู้ตายมาแล้วด้วยหนึ่งครั้งนะคะ
คือเคยแจ้งความกับตำรวจไว้ที่สภ.ควรมีด
แต่ว่าสุดท้ายก็มาถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานไปขออนุมัติศาลจังหวัดนาทวีออกหมายจับอาสาสมัครอภิเชษแล้วนะคะ
ขณะที่อาสาสมัครได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจ
ก็อย่างที่บอกไปยังไม่ได้มีการนัดวันเวลานะคะเพียงแต่โทรศัพท์เข้ามามาพูดคุยกับตำรวจนะคะว่าจะเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมค่ะ